ที่ทำมาหากินแล้วโดนเอาเปรียบเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ

นักแสดงภาพยนตร์เรื่องปิดป่าหลอนเนี่ยคุณผู้ชม
เบี้ยวค่าตัวแสดงไปเรียบร้อยแล้ว
เงินค่าตัวค่าจ้างนักแสดงยังไม่ได้เลยค่ะ
เธอก็เข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนวัดพระยาไกร
หลังจากที่ถูกผู้จัดละครเบี้ยวค่าตัวมาร่วมปีแล้วนะ
ซึ่งเธอได้รับการติดต่อให้มาเล่นละครเด็ก

และตกลงค่าตัวกันแล้วก็คือตอนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทั้งหมดสามตอนก็คิดเป็นเงินสี่หมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ด้วยความว่าไว้ใจนะคะร่วมงานกันมาก็หลายครั้ง
ก็เลยไม่ได้มีการตกลงเซ็นสัญญาใดทั้งสิ้น
แต่หลังจบงานเธอถูกต่อรองค่าตัว
จบงานต่อรองก่อนนะให้เหลือสามหมื่นบาท

ก็เลยไปแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนไกล่เกลี่ยค่ะ
ทั้งคู่ก็ไกล่เกลี่ยกันไปลงตัวแล้ว
คู่กรณีก็บอกอะงั้นขอผ่อนจ่ายก็แล้วกัน
สามหมื่นเนี่ยนะผ่อนจ่ายนะผ่านมาเป็นปี
ยังไม่ได้รับเงินสักบาทเดียว
ละครเนี่ยออนแอร์ไปแล้วด้วยเธอก็เลยต้องมาแจ้งความกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

หนุ่มแน็กชาลีพระเอกคนดังที่มาร่วมงานด้วย
เธอเป็นคนชักชวนแน็กมาเอง
เพราะว่าทางผู้จัดอยากได้แน็กมาแสดง
ตอนแรกตกลงกันว่าจะให้แน็กถ่ายแค่ไม่กี่ซีน
แล้วค่าจ้างค่าตัวแน็กให้สองหมื่นบาท
ซึ่งแน็กก็มาช่วยถ่ายนะคะเพราะคิดว่าเออมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย

แต่พอเอาเข้าจริงโอ้โหถ่ายไปหลายฉากค่ะ

หลังจากนั้นนะคะผู้จัดยังไปคุยโวด้วย
นี่จ่ายค่าตัวแน็กชาลีไปถึงหกหมื่นบาท
เรื่องเข้าหูก็เลยพากันฉุน
ในฐานะคนที่เป็นคนชักชวนแน็กอะ
ก็ขอโทษขอโพยหนุ่มแน็กไปเองด้วยแล้วรอบหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้ก็เดินหน้าเอาเรื่องนี้เต็มที่เลยนะคะ
และบอกเลยว่าไม่ขอร่วมงานกับผู้จัดรายนี้อีก
พร้อมทั้งฝากเตือนไปยังนักแสดงหน้าใหม่

จะได้ไม่ถูกหลอกในการรับงานนะจ๊ะ
น่าเห็นใจเหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะเออหลายคนมันก็มีความจำเป็นนะนะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมแน็กชาลีเนี่ยถ้าค่าตัวหกหลักนี่เขาไม่รับนะ
เขารับค่าตัวเยอะเขาไม่รับเขารับน้อยแบบนี้
สองหมื่น ยังไม่ได้เลย ถึงรับไง